นี้เป็นวันพระใหญ่วันมาคะบูชา
พี่แจ๊คเรือนขวัญมีแพลนจะไปทำบุญที่ไหน

แล้วก็มีแพลนจะโอนตังค์ให้พ่อแม่ค่ะ
ทำบุญทั้งที่แบบว่าที่บ้านด้วยทำบุญแบบว่าพระทรงพระสงฆ์ด้วย

เดี๋ยวจบรายการนะคะก็ว่าจะไปล้างทำความสะอาด
หิ้งพระที่บ้านดีกว่าคุณผู้ชม ค่ะนะ อ๋อ นี่ก็ได้บุญ
จะไปที่อื่นดูแลในบ้านให้เรียบร้อยก่อน

ไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคล

ไผ่พงศธรดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงิน
บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้พลอยอยู่ที่วัดป่าเจริญราชนะคะ
พลอยมีนัดกับสามศิลปินลูกทุ่งสายบุญ

ดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วแหละและเห็นว่าทั้งสามคนรออยู่แล้ว

เข้าวัดกราบพระชำระจิตใจ ร้อนรุ่มสวงใน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่

และนี่นะคะตอนนี้พลอยก็อยู่กับพี่ไผ่พงศธร
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ดอกอ้อทุ่งทองและก้านตองทุ่งเงินค่ะคุณผู้ชม

วันนี้ก็จะมีเรื่องของสังฆทานแล้วก็ผ้าไตรจีวร
แล้วก็ สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือไผ่คอฟฟี่นี่อะไร
วันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมาถวายหลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์นะครับ
ให้ท่านได้เมตตาได้ฉันให้แล้วก็เป็นเหมือนกำลังใจ
และที่สำคัญก็คือเรามีโอกาสได้สร้างบุญในวันมาฆบูชาด้วย
ใช่ครับ พระสงฆ์นาบุญช่วยลุนหนุนทางสวรรค์ ปัญหา ครับ พี่ไผ่รู้จักวัดนี้ได้ยังไงอะสวยมากแล้วก็อยู่ไกลเหมือนกันนะคะ
จริงก็ถามว่าไกลไหมก็ไม่ได้ไกลมาก

ใช่ไหมหลงใช่ไหม ไป หลงมาประมาณครึ่งชั่วโมง

ในวัดอย่างเงี้ยน่าเบื่อ เอาจริงๆนะตามในฐานะที่เป็นวัยรุ่นตอบตรงๆเลย
ค่ะ คือแบบเหมือนคนแบบว่าจะบ้าตาย มาวันแรกสองวันแรกคือมันทุรนทุรายทรมาน จริงเหรอ
หลังจากสามวันถ้าทนได้นะหนูบอกเลยว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนเลย
จากลิงจะกลายเป็นคนทันที คือเราเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะแต่เราสื่อทางจิตในความรู้สึกของพี่อ้อม
ที่มานั่งปฏิบัติตรงนี้พี่ว่าถ้าพี่ไม่ได้ปฏิบัติตรงนั้นวันนั้นแล้วก็ตอนนั้น
คงจะไม่ได้แบบถึงวันนี้อาจจะเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้
จริง เหรอ ทำไมอะคะมีคนมีใครทักเราเหรอว่าแบบจะเกิดอุบัติเหตุจะมีสิ่งไม่ดีอย่างนี้เหรอคะ ความเชื่อเราใช่ค่ะ ค่ะ
มันมันมีความรู้สึกที่เราเจออยู่แล้วในเหตุการณ์ตรงนั้นใช่ค่ะ
เขารู้สึกไม่ดีอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมเจ๊รู้สึกไม่ดีแล้วก็อยากมาทำบุญเสริม
ใช่ค่ะมาเสริมอะไรอย่างนี้วันนั้น เดี๋ยววันนี้เราไปเวียนเทียนกันต่อเลยดีกว่า ค่ะ
เพราะว่าน่าจะถึงเวลาแล้ว โอเค ไปค่ะ ค่ะ ใช่ได้ครับ ครับผมไป เดินเพื่อนได้
เวียนเทียนเรียบร้อยแล้วอิ่มบุญกันแล้วนะคะให้พี่ไผ่เป็นตัวแทน
เชิญชวนให้คุณผู้ชมออกมาเวียนเทียนกันหน่อยเนื่องในวันมาคบูชา
จริงแล้วถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็
เย็นนี้วันมาฆบูชา สิบสาม ขึ้น สิบสามค่ำเดือนสามของ ทุกปี นะคะใช่ครับ เดือนสามใช่ครับครับครับ ยินดีครับ ยินดีครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งสาม ท่านพี่ไผ่พงศธรพี่ดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินค่ะขอบคุณ มากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้อิ่มบุญแล้วนะคะแล้วพลอยก็เอาบุญมาฝากคุณผู้ชมขอบคุณน้องพลอย ค่ะ ครับ
เป็นยังไงนี่คือ ใบหน้าของคนอิ่มบุญ ของคนได้รับบุญมาแล้ว อะไรแม่แม่แตะหนูคืออะไร ขอบุญ อนุโมทนาบุญ ด้วยค่ะอุ้ยไม่
ใช่อนุโมทนาบุญนะ ลูกนะ โอ้ ปังมาก โอเคฉันแตะด้วย แตะด้วย แล้วฉันต้องไปแตะใครต่อ ปังมากคุณผู้ชมก็ได้รับบุญกันไปด้วยเนาะ ค่ะคุณผู้ชม